ไปดูที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะตำรวจสามารถทลายแก๊งยาเสพติด
สำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้สองคดีทั้งจากการที่เนี่ยค่ะ
หน่วยนี้เข้าไปจับกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่มีชื่อว่า
เครือขายยาเสพติดราอู สิบเจ็ด จุดด้วยกัน
จุดนี้ได้ผู้ต้องหาสี่คนนะคะและมูลค่าเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
ประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาทส่วนอีกหนึ่งจุดคือการตั้งด่าน
ไปดูเรื่องของการไปตรวจสอบกันก่อนนะคะ กองบังคับการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่สนที่กำลังร่วมกับศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สอง
กอรมนปปงตำรวจภูธรกาญจนบุรีทหารและฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่บูรณาการสืบสวนปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
กระจายกำลังปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่มและยึดทรัพย์สินในพื้นที่กาญจนบุรี สิบเจ็ด เป้าหมายด้วยกัน
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์ผู้บัญชาการขออภัยนะคะ
รองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แถลงข่าวเลยค่ะจากการสอบสวนขยายผลจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลาง
ยาบ้ากว่า หนึ่งหมื่น เม็ดในพื้นที่อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับนักค้ายาเสพติดสำคัญในพื้นที่และประเทศเพื่อนบ้าน
มีการเชื่อมโยงกันในหลายคดี รวมทั้งพบว่าการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากเพื่อนบ้าน
ผ่านช่องทางตามแนวชายแดนกาญจนบุรีตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นกองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดนะคะ
ก็ได้ทำการเอ่อเปิดยุทธการสยบภัยรีสองทับสิบห้า
ตามแผนเด็ดปีกพญาเพื่อทำการกวาดล้างจับกลุ่มและยึดทรัพย์สินบุคคลในเครือข่ายที่มีชื่อว่า
ราอู สรุปแล้วจับผู้ต้องหาสี่รายอายัดทรัพย์สิน สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทค่ะ
วันนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด จุดนะครับ ก็ได้ จับหมายจับทั้งสิ้น สี่รายนะครับ
แล้วก็อายัดทรัพย์สินต่างๆมีมูลค่าทั้งสิ้นประมาณสามสิบเอ็ดล้านเศษครับ
เครือข่ายอะไรครับ เป็นเครือข่ายของลาอูนะฮะ นะครับ
เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามของจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นกลุ่มใหญ่ที่มีการ ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่นอกประเทศเข้าสู่พื้นที่
ภายในประเทศไทยโดยผ่านจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งก็จะมีกลุ่มของเอ่
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเข้าไปในเรื่องของการ
ลำเลียงพักยาแล้วก็จำหน่ายยาเสพติด นั่นเป็นส่วนของการตรวจค้นจับกุมนะคะ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาทหารจากหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากาญจนบุรีค่ะจับกุมชายชาวพม่า
อายุ สามสิบสอง ปี ขณะที่ขับรถกระบะผ่านจุดตรวจถาวรสะพานรันตี
ถนนสังกระบุรีทองผาภูมิในตำบลหนองลูนะคะผู้ชายคนนี้มีท่าทีพิรุษ
และตรงตามที่สายลับแจ้งมา
เจ้าหน้าที่ขอเข้าตรวจค้นไปเจอยาบ้าค่ะ
อยู่ท้ายรถกระบะห่อหุ้มด้วยพลาสติก
มีทั้งหมดแปดมัดใหญ่และอีกหนึ่งมัดเล็ก
รวมแล้วนะคะประมาณ แปดหมื่น เม็ดคิดเป็นมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าอาศัยอยู่แถวตะเข็บชายแดนนะคะ
รับว่าจ้างขนยาเสพติดค่าจ้างเนี่ยมัดละ หนึ่งหมื่น บาท
จำนวนเก้ามัดให้มาส่งที่ปั๊มน้ำมัน

เจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มตัวนะคะ
และส่งพนักงานสอบสวนสพสังขระบุรี
ขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ